ต่อแล้วกันนะคะเป็นเหตุการณ์อุบัติเหตุเหมือนกันค่ะ
เป็นเหตุการณ์อุบัติเหตุของหนุ่มคนนึงขับรถเก๋งจะไปรับแฟนสาวกลับบ้าน

คือเหตุการณ์นี้ภาพที่คุณเห็นว่ารถพังยับเยินขนาดนี้
คนขับที่เป็นนุ่มเพิ่งจะอายุเพียงแค่สิบเก้าปีเสียชีวิตเลยนะคะ
แล้วตัวแฟนสาวเองก็สาหัสด้วยเกิดอะไรขึ้น
แล้วจุดเกิดเหตุตอนเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเขาอยู่ตรงทางด่วน
ไปชนท้ายเข้ากับรถที่บรรทุกสับปะรดมาเป็นตัน
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนทางด่วนสะพานกาญจนาพิเศษ
จากบางนามุ่งหน้าไปที่พระรามสอง
จุดเกิดเหตุค่ะตำรวจสภพระประแดงค่ะเข้าไปตรวจสอบ
เจอกับรถเก๋งคันหนึ่งสภาพไปพุ่งชนท้ายกับรถกระบะ
ซึ่งบรรทุกสับปะรดมาเต็มคันรถนะคะ
เก่งคันนี้คือฮอนด้าสีบรอนเทาป้ายทะเบียนสบริษีต่อเต่าหนึ่งสอง
ด้านหน้ารถอย่างที่เห็นพังยับเยิน
คนเจ็บเนี่ยเจอก่อนเลยก็คือชื่อนางสาวพรไพริน
อายุแค่สิบเจ็ดปีเท่านั้นเป็นเยาวชนอยู่
มีอาการชักเกร็งแล้วก็หมดสติค่ะ
แต่ตามร่างกายของเธอเนี่ยไม่พบบาดแผลนะคะ

เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เลยประถมพยาบาลเบื้องต้น
และนำตัวส่งโรงพยาบาลบางประกอบสาม
แต่ที่น่าเศร้าคือแฟนนุ่มของเธอที่เป็นคนขับรถเก่งคันนี้
ชื่อนายทักดันัยสุภารีอายุสิบเก้าปี
เสียชีวิตคาพวงมาลัยเลยค่ะ
แล้วยังเจอรถกระบะยี่ห้ออีซูซู

สับปะรดอะสองตันนะคุณ ช่วงท้ายเนี่ยของรถเนี่ยกระบะเนี่ยก็พังเสียหาย
คนขับรถชื่อคุณไมตรีค่ะอิงคนอนอายุยี่สิบห้าปีตกใจมาก

ผมมาขับรถมาตามทางอยู่ดี

ผมขับผมก็ไม่ได้ว่าหลับในหรืออะไร

เพราะจุดเกิดเหตุมันเป็นทางลงสะพาน

ก็เลยขยับไปลงจอดตรงจุดที่มันปลอดภัย
ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสักร้อยเมตร
ย้อนไปผมเห็นรถเก๋งจอดอยู่

คนขับเก๋งหมดสติแล้ว

ตอนนี้ตำรวจยังไม่รู้สาเหตุที่แน่ชัดว่าทำไมรถเก่งคันนี้ถึงพุ่งชนท้ายกระบะบรรทุกสับปะรด
เดี๋ยวต้องตรวจสอบให้แน่ชัดนะคะแล้วก็อาจจะต้องดูพวกกล้องวงจรปิดด้วยนะคุณ